จังหวัดยาลานะคะมีนักโทษแหกคุกค่ะ
เป็นนักโทษในคดียาเสพติดนะคะ
เป็นการแหกคุกในขณะที่เจ้าหน้าที่เขาพาไปฝึกอาชีพ

ก็คือเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีกับอีกสิบห้าวัน
ถูกจำคุกเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง

เขาจะพ้นโทษในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า

รออีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าเขาตัดสินใจแหกคุกออกไปนะคะ
ตำรวจบอกว่าถ้าจับกลุ่มตัวได้เนี่ยมีโทษเพิ่มเดี๋ยวได้อยู่ต่อแน่นอนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ยังหาตัวไม่พบเลยนะคะ
กรณีนี้ก็คือนักโทษชายคดียาเสพติดต้องโทษหนึ่งปีสิบห้าเดือนค่ะ
หนีออกจากเรือนจำกลางจังหวัดยาลาตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ทราบชื่อนี่คือคนนี้นะคะชมหน้าเป็นแบบนี้
ชื่อว่านักโทษชายอุศมานวะ

ทราบว่านักโทษชายอุศมานใกล้จะพ้นโทษแล้วนะ
ก็เลยทางเรือนจำส่งไปฝึกอาชีพที่มหาวิทยาลัยราชพัฒนยาลา
ไปร่วมกับเพื่อนนักโทษคนอื่นอีกหลายคนเลย
พอถึงช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาไปตั้งแต่เช้านะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ไปดูเพื่อที่ทุกคนจะได้เดินทางกลับเรือนจำ
ตรวจสอบนับตัวแล้วอ้าว นักโทษอุศมานหายตัวไป
แจ้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครองระดมกำลังออกติดตามตัวนะคะ
เน้นค้นตามบ้านญาติในพื้นที่ตำบลบางโงยซีแนอำเภอยหา
ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักแต่ว่าตอนนี้ยังไร้วี่แววค่ะ
นักโทษชายอุศมานรายนี้ถูกจำคุก ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ที่ผ่านมาเป็นนักโทษที่ต้องโทษเป็นครั้งแรกจัดว่าเป็นนักโทษชั้นดีนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้ต้องหลบหนีไป
และหากจับกลุ่มตัวได้มีโทษเพิ่มแน่นอนในคดีหลบหนีจากเรือนจำ
ทางเจ้าหน้าที่เชื่อว่ายังคงหลบหนีไปที่บ้านญาตินะคะ
และจะเฝ้าติดตามไล่ล่าอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้นะคะนำภาพนี้มาเผยแพร่ด้วยสำหรับเรือนจำยาลา
เป็นการแจ้งเตือนและส่งภาพนักโทษชายคนนี้ไปยังสื่อออนไลน์ต่าง

คุณผู้ชมที่ดูแล้วนะคะใครที่เอ๊ะพบเห็นผู้ชายที่หน้าตาครับคล้ายครับคลา
คนที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่นี่นะคะแจ้งไปได้ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเป็นการด่วน
เพื่อจะได้ติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ